เด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปีเสียชีวิตปริศนาภายในบ้านพักที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจมองว่าการบุกเข้าไปทำร้ายเด็กหญิงอย่างเลือดเย็น
เกิดขึ้นได้จากหลายมูลเหตุ
ส่วนหลักฐานที่ชี้ไปยังคนใกล้ชิดกับเด็ก
ก็ทำให้การสืบสวนเริ่มชัดเจนมากขึ้น
แต่ก็ยังคงต้องรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อยืนยันตัวบุคคลอีกครั้ง
ขณะที่ผู้เป็นแม่ก็ยืนยันนะครับว่า
จะไม่เผาศพลูกจนกว่าจะจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณระวีการแก้ววิจิตรครับ
ศพเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีเสียชีวิตปริศนา
ยังถูกเก็บรักษาไว้ภายในโรงเย็นที่วัดโคกพนมดี

หลังผู้เป็นแม่ได้เปลี่ยนความตั้งใจกระทันหัน

ขอเก็บร่างลูกสาวเอาไว้เพื่อรอให้ตำรวจจับคนร้ายได้
และต้องการให้คนร้ายไปขอขมาศพลูกสาว
การเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำของเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปี
จากบาดแผลรอยลัดเล็กบริเวณลำคอ
และพบเชือกตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ประกอบกับไม่พบร่องรอยการต่อสู้และการรื้อทรัพย์สิน

เด็กหญิงเคราะห์ร้ายอาจถูกฆาตกรรม
โดยการใช้ลวดหรือเชือกลัดคอ
นำไปสู่การมุ่งประเด็นไปยังบุคคลสนิท
และบุคคลใกล้ชิดว่าเป็นผู้ลงมือก็ตาม
แต่ตำรวจยังต้องรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ
ที่ส่งตรวจไปแล้ว สามสิบ บุคคลต้องสงสัย
จากสถาบันนิติเวชวิทยาเพื่อยืนยันตัวบุคคล
นอกจากข้อมูลสืบสวนของทางตำรวจ

ยังพบความเชื่อมโยงรอบจุดเกิดเหตุ
อาจทำให้คนร้ายลงมือ
ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่บริเวณหน้าบ้าน

ที่เสียชีวิตอยู่ภายในบ้านหลังนี้นะคะ
ขณะที่พื้นที่โดยรอบของบ้าน
จะสังเกตเห็นว่ามีบ้านอยู่สองหลังค่ะ
หากนับบ้านหลังเกิดเหตุเป็นหลังแรก
ถัดจากบ้านหลังแรกเป็นบ้านหลังที่สอง

เป็นบ้านของลูกพี่ลูกน้องของเด็ก
ของเด็กหญิงผู้เสียชีวิตเป็นบ้านปูนเปลือยชั้นเดียว
ด้านหลังของตัวบ้านก่อด้วยอิฐบล็อก อยู่ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุประมาณ ห้าสิบ เมตร และมีเส้นทาง
ที่สามารถเดินถึงกันได้
ส่วนหลังสุดท้ายเป็นบ้านลูกพี่ลูกน้อง

ซึ่งอยู่ไกลออกไปจากทั้งสองหลังประมาณ แปดสิบ เมตร

หรือบุคคลใกล้ชิดตามที่ตำรวจสันนิษฐาน
อีกหนึ่งมูลเหตุจูงใจในการบุกเข้าไปทำร้าย
เด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีภายในบ้านอย่างเลือดเย็น

คนร้ายเล็งเห็นว่าบ้านของเด็กไม่มีรั้วกั้น

คนในบ้านจะใช้ประตูบริเวณข้างบ้าน
ในการเข้าออกอยู่เป็นประจำ
ก่อนบุกเข้าไปทำร้ายเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปี
จนขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตในที่สุด
สร้างความกังวลใจให้กับครอบครัวมานานเกือบสัปดาห์แล้ว
และหวังเพียงว่าตำรวจจะจับคนร้ายไปดำเนินคดีได้